คุณผู้ชมฮะพาไปที่ปราจีนบุรีนี่
สองหนุ่มสู้ชีวิตเหมือนกันนะครับ
ขายพวงมาลัยอยู่ตามสี่แยก

คุณผู้ชมดูนี่สไปเดอร์แมนมาก่อนแล้ว

แล้วบอกวันนี้วันพระเนี่ยพี่ซื้อพวงมาลัยกันหน่อยไหมฮะ
นี่ฮะก็คือพี่สุภเลิศดวงศรี

มนุษย์ปลาคุณแต่ไม่ว่ายน้ำฮะมาอยู่ตรงถนนแบบนี้
โอ้โหสีสันสดใสเหลือเกินนะฮะ
ทั้งสองคนเดินขายพวงมาลัยอยู่บริเวณแยกไฟแดงนะครับ
ถนนสาย สามศูนย์สี่ พนมสารคามกบินบุรี

อำเภอศรีมหาโพธิจังหวัดปราจินบุรีนี่
เขาโพสต์ท่าให้ดูไปเกาะรถเขาแบบนี้นะฮะ
เขาสร้างสีสันนะให้กับรถที่ขับผ่านไปผ่านมานะครับ
หลายคนเห็นแล้วก็สะดุดตาก็อยากจะซื้อพวงมาลัย
แต่พี่อย่ามัวแต่โพสต์ท่านะระวังรถด้วยนะ
ใช่ค่ะเป็นห่วงนะคะ เข้าท้ายก็ ใช่ด้วยความเป็นห่วงนะพี่นะเออ
โดยไอ้แมงมุมหรือว่าพี่สุภเลิศบอกว่า
สาเหตุที่ใส่ชุดแบบนี้เนื่องจากส่วนตัวเป็นคนชอบดูหนังเรื่องสไปเดอร์แมน

ผมก็เลยหยิบเอาตัวละครมาเป็นตัวผม
ผมอยากใส่ชุดแบบนี้นะฮะแล้วก็มาขายของแบบนี้
มันก็เรียกสีสันสร้างสีสัน

ถามว่าสร้างรายได้ให้กับผมและครอบครัววันหนึ่งเนี่ย
ผมขายพวงมาลัยได้กว่า

รถบรรทุกก็จะซื้อพวงมาลัยเยอะรถกระบะแบบนี้นะครับ
แล้วพี่เขาก็แต่งตัวเรียกลูกค้าแบบนี้นะฮะ
เขาบอกว่าอยากให้ทุกคนมีกำลังใจนะ

ไม่ว่าจะอะไรก็ตามไม่ว่าจะอาชีพไหนก็ตามนะครับ

แปลกตาแปลกใจงงซื้อก็ได้นะคะ